คุณผู้ชมฮะช่วงนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
คนหลายคนก็ตกงานเหมือนกันช้างก็ตกงานเหมือนกัน
นะครับเพราะว่าช้างห้าเชือกตกงานจากฟาร์มขนาดใหญ่ที่ชลบุรีนะครับไม่มีการจัดแสดงแล้ว
ทีนี้เจ้าของก็ต้องพากลับบ้านบ้านอยู่บุรีรำตอนแรกจะเดินเท้าคุณ
จากชนบุรีไปบุรีรำมันกี่ร้อยกิโลคุณ

ทีนี้ครับพอข่าวนี้ออกไป
มีคนเห็นใจเอารถบรรทุกใหญ่มารับช้างและควานช้างกลับบุรีรำเลย

นี่นะครับบริเวณแคมป์คนงานเก่าหมู่สองตำบลหนองปลาไหล

ก็พอข่าวนี้เผยแพร่ออกไปก็มีผู้ใจบุญนำรถบรรทุก
มาช่วยเคลื่อนย้ายช้างที่ตกงานกลับบุรีรำ

โดยได้รับการช่วยเหลือจากสหพันธ์ช้างไทยและเอกชนนะครับ
โดยจะขนย้ายช้างทั้งหมดกลับไปอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็จะไม่กลับไปที่จังหวัดสุรินทร์
เนื่องจากกลัวไม่มีอาหารให้ช้าง
และจะทำเพจขึ้นมานะครับเพื่อขอรับบริจาคอาหารให้ช้างด้วย
ซึ่งสาเหตุที่ไม่กลับไปสุรินทร์นั้นเพราะว่า
พื้นที่ที่อำเภอสตึกบุรีรำนั้นมันเป็นพื้นที่โล่งกว่าไงคุณ
แล้วก็มีป่าที่สามารถจะล่ามช้างไว้ได้ให้เป็นบ้านของช้างนะครับ
แล้วก็ควานช้างก็ได้อยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
สำหรับบรรยากาศการขนย้ายในช่วงเช้านั้นนะครับ

ก็ก่อนที่รถบรรทุกจะเข้ามาขนย้ายช้างเนี่ย
มีการปรับหน้าดินทำเป็นทางขึ้นท้ายรถบรรทุกแบบนี้คุณ
มันจะได้ขึ้นได้สะดวกนะฮะไม่ต้องก้าวสูงไม่ต้องปีนอะไรเนี่ยครับ
นี่ฮะช้างมันก็เดินขึ้นได้โดยช้างพันวันลีอายุสามสิบห้าปีแล้วนะ
เป็นตัวแรกที่ขึ้นรถบรรทุกเพื่อทำการเคลื่อนย้ายนะครับ
แล้วก็มีการทำพิธีของควานช้างในการเดินทางด้วย นะฮะ
นางสาวลักษณะก้านอินอายุ สามสิบสอง ปี แล้วก็นางสาวนภาลัยหมายงามอายุ ยี่สิบหก ปี
เจ้าของช้างนะครับก็เปิดใจกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
ดีใจนะฮะที่ได้นำพาช้างกลับบ้านนะครับ
โดยมีผู้ใจบุญหลายคนโดยเฉพาะสหพันธ์ช้างนำรถบรรทุกหกล้อนะครับ
ขออภัยนำรถบรรทุกสิบล้อมาหกคันมาเคลื่อนย้ายช้างเหล่านี้
รวมทั้งขนย้ายสัมภาระให้พวกเราก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างมาก
สำหรับการช่วยเหลือครั้งนี้นะครับ
เขาเป็นรถกู้ภัยช่วยช้างเลยนะ